คุณผู้ชมต่อเลยนะคะว่าด้วยเรื่องศาสตร์ของตัวเลขกันหน่อยนะคะ

งวดที่แล้วเลขท้ายสองตัวคือ

คุณคะที่สงขลามีคนถูกเขาไปขอแล้วก็ได้

มาดูกันหน่อยค่ะพิธีบวงสวงอันเชิญแม่ย่านาง
เรือสีสบายจัดขึ้นเมื่อวานตอนบ่ายนะคะ
ที่วัดสันติวรคุณอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ชาวบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันขุดเรือขึ้นมาไว้ที่วัด
โดยพระอาจารย์สรชัดเตดวโรเป็นรักษาการเจ้าอาวา

ไปร่วมพิธีกว่าร้อยชีวิต
หลังเสร็จสิ้นพิธีก็ถึงเวลาของเซียนแล้วล่ะค่ะ
ถึงเวลาหาตัวเลขนำน้ำแดงไปถวายจุดทูบ

เพราะงวดที่แล้วเขาได้กันมา๒๓และ๓๒
เขาก็เลยมาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูก
ก็เลยกลับไปแก้บนกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
งวดนี้ไม่ได้บอกนะว่าเขาเห็นเลขอะไร
ส่วนที่จังหวัดกาลสินค่ะ
จังหวัดกาลสินนี่คุณเขาหาอะไรกันที่บ้านหลังนี้

บ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับแปด เขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
ไปหางูต้องปิดประตูค่ะ
หางูกันแบบนี้คุณคิดดูดิเห็นไหม
มีรังของอยู่เยอะไงกล่องกระดาษเต็มไปหมดเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นการหาก็ค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ยากหน่อยนะคะ
กู้ภัยก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้
ออกแรงค้นหาค่ะหาอยู่สักพักหนึ่ง
ไปเจอนะงูเนี่ยมันนอนขดตัวอยู่ที่หลังรังพลาสติก
นี่ไงนี่ไงเจ้าหน้าที่เขาก็เลยใช้บ่วงไปคล้องคลองูออกมา
คล้องคองูออกมาเสร็จปุ๊บมาดูเป็นงูอะไร
งูสิงยาวสองเมตร
ก็เลยนำไปปล่อยป่าแบบนี้นะคะป่าที่ไหน
ใกล้บ้านใครก็ มันก็จะกลับมาอีกนะ ก็ระวัง

ใช่ค่ะเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า

ก็เลยออกมาดูเห็นงูมันเลื้อยเข้าไปในบ้าน
ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยแบบนี้ค่ะ สิบเจ็ดทับแปด บ้านเลขที่เท่าไหร่นะฮะ สิบเจ็ดทับแปดนะครับ